คุณผู้ชมคะคุณแพนเค้กเขมมะนิดนางเอกสาวชื่อดังนะคะ
ที่เมื่อวานนี้เธอออกมาโพสต์แจ้งนะคะ
ประเด็นแรกก็คือคนในครอบครัวของคุณแพนเค้ก
ติดเชื้อโควิดสิบเก้า แปดคนเลยนะคะ
อกจากนี้ทีมข่าวของเราขยายผลให้เพิ่มเกี่ยวกับคนในวงการบันเทิง
ที่ไปร่วมเวิร์คชอปกับคุณแพนเค้กที่ไปกับทางหม่อมน้อย
หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนะคะเพราะว่าไปเวิร์คชอปทำการแสดงอะไรกัน
ผลการตรวจโควิด สิบเก้า ของดาราเหล่านี้ออกมาส่วนใหญ่แล้ว
เหลือคุณแอฟทักษะอ่อนส่วนใหญ่เป็นลบนะคะ

ทีนี้ค่ะแปดคนในครอบครัวของคุณแพนเค้กมีใครว่างที่ติดโควิดสิบเก้า
คือคุณแพนเค้กเองสองคือคุณแม่สามคือน้องมิกิน้องสาวนะคะ
คือน้องสะพ้ายและที่เหลือก็คือหลานค่ะ
หลานเนี่ยค่ะหลานสามคนก็เป็นเด็กอะนะ
ทีนี้ค่ะตอนนี้ทุกคนก็เข้ารับการรักษาตัวนะคะ
คำถามคือแล้วคนอื่นในครอบครัวล่ะ
เช่นคุณพ่อน้องชายหรือแฟนหนุ่มของคุณแพนเค้ก
ท่านนี้สารวัตรหมีแฟนนุ่มน้องพัตเตอร์ก็คือน้องชาย
ส่วนคุณพ่อเนี่ยสามคนนี้ไม่ติดโควิดสิบเก้านะคะ สารวัตรหมีเนี่ยไปตรวจแล้ว
ส่วนน้องชายเนี่ยอยู่ระหว่างฝึกที่หัวหินประจวบคิริขันคุณพ่อบวชอยู่
ทีนี้ค่ะคุณแพนเค้กบอกว่าอาการล่าสุดปอดกับเลือดปกติ
เมื่อวานมีไข้ไอคัดจมูกมีน้ำมูกคุณหมอบอกว่าต้องดูอาการกันแบบวันต่อวันนะคะ
อาจจะเกิดอาการแทรกซ้อนได้คุณแพนเค้กก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
ขอโทษนักแสดงรวมถึงทุกคนที่ใกล้ชิดแล้วก็ได้รับผลกระทบ
ส่วนเพื่อนนักแสดงหรือว่าแฟนคลับของคุณแพนเค้กโอ้โหไปให้กำลังใจเยอะมาก
ฉันเข้าไปดูในไอจีของคุณแพนเค้กก็ไปให้กำลังใจให้หายไว
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นเรื่องของการฉีดวัคซีนแต่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ
ว่าฉีดวัคซีนไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ติดโควิดสิบเก้า
มันก็มีโอกาสติดแต่ก็ป้องกันเอาไว้ก่อน
ครบสองเข็มแล้วด้วยก็ติดโควิดสิบเก้านะคะ
ทีนี้ค่ะดาราที่ไปเวิร์คชอปกับคุณแพนเค้ก
เป็นลักษณะของไปเรียนการแสดงที่บ้านของหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลเนี่ยนะคะ
มีทั้งหมดหกคนเดี๋ยวเราจะไล่เรียงตามวันนะคะ
คุณผู้ชมคะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน คุณมาริโอเมาเลอร์ คุณนิวชยพลไปเวิร์กช็อป
แล้วก็เจอคุณแพนเค้กทั้งคู่ตรวจแล้วผลออกมาเป็นลบค่ะ
ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ยี่สิบสอง มิถุนายนค่ะคุณแต้วณฐพรคุณบอยปกรณ์ไปตรวจแล้ว
ผลออกมาก็คือเป็นลบไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คุณแต้วเนี่ยคนพูดถึงเยอะ
คุณแต้วกักตัวรอบที่หกแล้วนะคะรอบที่หกแล้ว
คุณบอยเนี่ยกักตัวรอบที่สองแล้ว ยี่สิบสี่มิถุนายนค่ะ
มีคุณแอฟทักษะออนคุณฮัทจิรวิทย์นะคะ
คุณฮัทไปตรวจแล้วผลออกมาเป็นลบไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คุณแอฟบอกว่าคืออยากให้ชัวร์ หลังเจอคุณแพนเค้กครบเจ็ดวันเนี่ยจะไปตรวจ
ก็คือเดี๋ยวจะไปตรวจวันที่หนึ่งกรกฎาคมเดี๋ยวรอผลของคุณแอฟด้วยค่ะ
ส่วนหม่อมน้อยค่ะคือหม่อมน้อยเนี่ยแน่นอนเจอคุณแพนเค้กทั้งสามวันเลย
มิถุนายนที่มีการไปเวิร์คชอปกันเนี่ยนะคะ
หม่อมน้อยไปตรวจแล้วผลเป็นลบคือไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ว่าทุกคนบอกว่ากักตัวนะคะกักตัวสิบสี่วันตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
คือหม่อมน้อยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าแพนเค้กเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
โทรไปร้องไห้เลยค่ะโทรไปร้องไห้กับหม่อมน้อย
เพราะคุณแพนเค้กก็กลัวว่าจะเอาโควิดสิบเก้าไปติดหม่อมน้อย
ซึ่งหม่อมน้อยท่านก็อายุเยอะแล้วนะคะก็โทรไปขอโทษหม่อมน้อย
ก็อย่างที่คุณแพนเค้กยืนยันว่าทุกครั้งที่เธอออกไปข้างนอกเนี่ย
ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะและนักแสดงคนอื่นที่ไปเวิร์คชอปด้วยกัน
เขาก็ให้ข้อมูลตรงกันว่าระหว่างไปเรียนการแสดงที่บ้านของหม่อมน้อยทุกคนใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็มีการเว้นระยะห่างกันค่อนข้างจะแบบชัดเจนตามมาตรการนะคะ
ทีนี้ค่ะก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตกันเอาไว้ว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณแพนเค้กเนี่ยจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในลักษณะของคนในครอบครัว
เพราะว่าคนภายนอกที่คุณแพนเค้กไปเจอเนี่ยไม่มีใครติดเชื้อโควิดสิบเก้าเลย
คาดว่าอาจจะติดมาจากน้องสะพ้ายนะคะ
คือบริเวณบ้านของคุณแพนเค้กเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
จะเป็นพื้นที่กว้างมีบ้านหลายหลังแต่เขาก็ไปมาหาสู่กันกินข้าวด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็อย่างที่เราแบบบางทีเราอยู่กันในบ้านเนาะเราก็อาจจะไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
เวลากินข้าวเวลาอะไรก็อาจจะเป็นลักษณะของการติดเชื้อภายในครอบครัวแบบนี้นะคะ
แต่สุดท้ายทุกคนก็เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลประเด็นการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนี่แหละ
คุณผู้ชมค่ะก็มันมีประเด็นดราม่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมก็คงจะเห็นว่าคนก็เข้าไปถามว่าเอ๊ะทำไมคุณแพนเค้กได้เตียงไวจัง
ในขณะที่เราก็รู้ข่าวกันดีอยู่แล้วว่าตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนเตียง
ในการรับรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก็มีการชี้แจงในลักษณะที่ว่าคุณแพนเค้กเนี่ยค่ะ
ใช้ประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพส่วนตัว เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชน ครับ
คือรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ของทางภาครัฐไม่ได้ไปแย่งเตียงของใคร
คุณบุ๋มปนัดดาก็มีการตอบประเด็นนี้ด้วยนะคะ
คือมีคนไปคอมเมนต์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณแพนเค้กได้เตียงไวจังแบบนี้
คุณบุ๋มก็ตอบกลับไปในคอมเมนต์คุณบุ๋มบอกว่าเพราะเขาจ่ายโรงพยาบาลเอกชน
โดยไม่ได้ใช้สิทธิ์การรักษาหรือเปล่าหมายถึงว่าไม่ใช่สิทธิ์ของทางภาครัฐน่ะนะคะ
ไม่ได้ไปแย่งเตียงที่มันมีไม่พออยู่แล้วหรือเปล่าซึ่งก็น่าจะดีแล้วนะว่าเขาไม่ได้ไปแย่งเตียงใคร
โรงพยาบาลก็มีหลายเกรดนะอย่าลืมอันนี้คือสิ่งที่คุณบุ๋มไปตอบคอมเมนต์คือใน ไอ จี คุณบุ๋มเองนะคะมีคนไปโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
คุณบุ๋มก็เลยคุยกับทีมข่าวของเราคุณบุ๋มบอกว่าคือเอาจริงนะ คุณบุ๋มเนี่ยไม่ได้ไปตอบแทนคุณแพนเค้กอะไรเลยนะแต่อยากจะพูดรวม
พูดถึงดาราหรือว่านักแสดงคนอื่นด้วยอะค่ะพูดรวมว่าก็เอาความจริงมาพูดกันดีกว่าไม่ได้มาตอบแทนใครหรือว่ามาแก้ตัวแทนใคร
เพราะคุณบุ๋มเองเนี่ยก็ช่วยเหลือผู้ป่วยที่รอเตียงเยอะมากรู้ดีว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงแต่คนที่เขามีสตังค์ที่เขามีประกันสุขภาพประกันชีวิตที่เขาพร้อมจะจ่ายเขาจะพร้อมไปโรงพยาบาลเอกชนตรงเนี้ยก็ต้องก็ต้องเป็นหน้าที่ที่เขาดูแลตัวเองอันนี้ก็ต้องอย่าไปว่ากันลักษณะประมาณนี้นะคะฟังเสียงคุณบุ๋มดูค่ะ อย่ามองแค่ว่าดาราได้อภิสิทธิ์หรืออะไรคืออย่าด่าเหมา
อนนี้ค่ะบางคนเขาได้ก็เขาก็ได้เพราะเขาจ่ายตังค์หรือเปล่าก็เขามีตังค์จ่ายก็ปล่อยเขาไป เออแต่ใครไม่มีก็มาพี่ยังช่วยอย่างเต็มที่ไม่ต้องห่วง ค่ะ อ่า คุณแพนเค้กก็อัปเดตอาการวันนี้ อยู่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ